นะคะ ลูกตาลก็เดินทางมายื่นฟ้องเป็นศาลแรกนะคะ
ที่สารอาญานะคะ

แล้วก็หมินประมาทโดยการโฆษณา
สืบเนื่องจากคลิปที่ออกไป

ฟ้องคดีนี้ไปครับผม ฟ้องคู่กรณีตามคลิปแล้วครับ
ตามคลิปเลย ตามคลิปเลยครับดูเลยคู่กรณีเลยครับ
ตามข่าวแหละครับ
นัดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเวลา เก้าโมงเช้าครับ ค่ะ ตรงนี้เราจะเอาพยานตรงไหนเข้าสู่ครับเอาพยานฝั่งของใครเข้าสู่ว่าศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
เรื่องที่เขาเป็นเรื่องในสำนวนแล้วกันก็มีคลิปเป็นหลักนะครับ

การกระทำอย่างนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายพรบทวงหนี้พ.
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ผิดความผิดกฎหมายอาญาเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
อย่างในวันนั้นคู่กรณีต้องมาด้วยไหมคะ
มาก็ได้ไม่มาก็ได้ครับชั้นไต่สวนมูลฟ้องครับ
คือการคุณมาทวงหนี้ด้วยวิธีที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วดูจากข้อเท็จจริง
เราไม่สามารถทวงหนี้กลับไปบุคคลภายนอกได้ มันเป็นการลักษณะเหมือนประจาน
และนี่อันนี้ก็จะมีการพิสูจน์ว่ามันมีหนี้ยังเหลือกันเท่าไหร่
รายละเอียดเคยชี้แจงไปครั้งที่แล้วตามนั้นเลย
อย่างเรามั่นอกมั่นใจว่าจะชนะคดีที่เราฟ้องมากน้อยแค่ไหน

อันนี้เราฟ้องแค่คดีอาญาอย่างเดียวครับยังไม่ได้กำลังพิจารณาจะฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นคดีต่อไปครับ
แพ่งเราก็จะมีการฟ้องต่อจากนี้ไปน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ
ก็จะเป็นการเรียกร้องค่าเสียหายอีกคดีหนึ่ง
สรุปว่าจะมีการฟ้องทั้งหมดกี่คดีคดี

ตอนนี้เรากำลังพิจารณาอยู่อาจจะฟ้องเรื่องเรียกดอกเบี้ยเกินเข้าไปด้วยอาจจะมีศาล
เรื่องกังวลไม่กังวลนะคะเพราะว่าเราพูดความจริงแล้วก็เราคิดว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของเราด้วยนะคะ
ที่ที่ทั้งคู่กรณีทำให้เรารู้สึกว่าเราเสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วก็ได้รับการประจานจากสังคมทั่วไปนะคะ
แล้วก็อยากจะฟ้องเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของเรา

เราต้องการที่จะใช้หนี้นะคะเราก็เลยต้องมาใช้ดำเนินการทางศาล
เอาค่ะ อย่างวันนี้เรื่องเรื่องถึงศาลแล้วมันทำให้เกิดมีความสบายใจมากขึ้นไหมคะในการ

สบายใจขึ้นมากนะคะตั้งแต่ตอนที่เริ่มแถลงข่าวแล้ว
แล้วตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานได้เยอะมากที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ
คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องคดี
ค่ะพอหลังจากนี้ไปแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าเสียหายต่างทีหลังค่ะ

ชนทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็แบบว่าเงียบอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วแต่ไม่ได้ทาชนอะไรเพียงแต่ว่า
ทางฝ่ายคู่กรณีเนี่ยเขาทำให้เราเสื่อมเสียก่อน
เพราะฉะนั้นการที่เราขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีของเรา
หรือว่ามาการฟ้องนะคะเพื่อให้ประชาชนรับรู้ว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายที่ แย่ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

มัดระวังตัวเองไหมคะเพราะเขาก็ดูแบบว่ามาบุกลุกกับเราได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย

ก็ระวังตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
ได้มีการพูดคุยกับฝั่งทางโน้นบ้างหรือยัง

หลังจากที่ลูกตาลแถลงข่าวไปแล้วก็ได้ออกรายการทีวีไปสักระยะหนึ่งนะคะ
เขาก็มีการมีก็ติดต่อมาประมาณอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าคุณเดินหน้ามาขนาดนี้แล้วเราเสียหายเยอะขนาดนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขอพึ่งกระบวนการทางศาลจะดีกว่า
คือเขาเข้ามาอ้อนวอนไม่ให้เราไปฟ้องเขา

เคยเป็นทางเขาเองหรือว่าเป็นทางคน

ก็คือเราก็ไม่คิดเพื่อหวังที่จะไก่เกลี่ยอะไร ก็
คือว่าการที่เขากระทำตั้งแต่ตอนแรก

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามที่กระบวนการศาลนะคะ
วันที่ได้พูดคุยกันคุยเรื่องแบบคุยเรื่องอะไรกันบ้าง

ตอนนี้เรายังไม่เคยพูดคุยกันไม่เคยเจอตัวเขาเลยนะคะ
หลังจากวันนั้น หลังจากวันนั้นยังไม่
เคยเจอตัวเลยค่ะ ใช่ค่ะ

นี่ที่ยิมเนี่ยเราก็เคยคุยกับทนายผ่านทนาย

จะไม่คุยกันสองคนเราจะผ่าน

เขาก็ไม่ได้เลือกวิธีนั้นเลือกวิธีการที่จะมาด่า
เราและประจานเราแทนค่ะ อย่างที่ผ่านมาเราก็มั่นใจในหลักฐานทุกอย่างที่เรามีจนถึงเราจะฟ้องร้องต่อศาล ใช่ค่ะหลักฐานเรา
ไม่มีอะไรมากก็เป็นหลักฐานปกติธรรมดา
ที่เราต้องมีนะคะการจ่ายเงินแล้วอีกอย่างหนึ่งคลิป
ที่เขาโพสต์ประจานเรานั่นคือหลักฐานสำคัญค่ะที่จะมาฟ้องเขาในวันนี้ค่ะ ในกรณีนี้ค่ะคุณทนายถ้าเกิดทางโน้นเขาขอไกล่เกลี่ยหรืออะไรเพราะว่าเขาไม่อยากฟ้องไม่อยากขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้

ไม่ไม่คุยข้างนอกแล้วคุยในศาลแล้วครับ
ก็ไปตามขั้นตอนกระบวนยุติธรรมเลยครับ

คดีอื่นๆที่จะยื่นฟ้องจะมีอะไรยังไงบ้างที่สามารถพอจะชี้แจงออกมาได้ เดี๋ยวผมขอ
เวลานิดนึงขอสักอาทิตย์หนึ่ง

การทำให้ประชาชนเข้าใจเราผิด
ภาพลักษณ์ของเราก็จะเสียไปด้วย
ภาพลักษณ์ของการทำงานของเราด้วยนะคะ ซึ่งการทำงานของเราเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นชื่อยิมของเราก็เสียหายขาดความมั่นใจกับลูกค้าที่ใช้บริการ
อันนี้ก็เป็นการที่เรียกว่าเสียหายระยะยาว ถ้าเราไม่แก้ไขตรงนี้ก็คือว่าต้องเสียหายเยอะมากเลย
แต่ว่าเรื่องนี้ก็อาจจะยืดเยื้อไปอีกหลายปีพอสมควรเราก็จะ
ไม่หลายปีเนอะเร็วเนอะน่าจะเร็วนะ สมัยนี้ ค่ะไม่ นานค่ะไม่ ไม่น่านานขนาดนั้นหรอกอาจจะละ
เข้าสู่กระบวนการเราจะมีการพูดคุยกัน ค่ะ
ความจริงก็ได้ปรากฏว่ายิมเราเนี่ยยิมของคุณลูกตาลเนี่ยไม่ได้มีปัญหา
ไม่ได้มีสภาพขาดความสภาพคล่อง ตอนนี้ไม่มีคนมาสมัคร ค่ะค่ะ
เพราะเนื่องจากให้คนกังวลว่ามันจะปิดหรือไม่ปิดนะก็เสียหายเนี่ย
ความเสียหายเบื้องต้นที่เห็นภาพชัดเจนตอนนี้
คือตอนแรกที่เขาคือจริงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องยิมของเราเลย
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการขายเพชรมากกว่า
แต่ว่าการที่เขามาประจานแล้วว่ายิ้มมีปัญหายิ้มมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
มีปัญหาทางด้านธุรกิจ มันทำให้ความเชื่อถือธุรกิจของเรามันเสียไป
ซึ่งอันนี้มันเยอะมาก แล้วก็ตันก็ยอมไม่ได้

หลังจากแถลงข่าวไปยังไม่มีคนมาสมัครที่เราเลยใช่ไหม
มันก็มีลูกค้าปกติทั่วไปนะคะแต่ความมั่นใจของลูกค้าก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ความเสียหายที่แบบที่ที่คาดการณ์ไว้ที่ไม่มีคนมาสมัครไม่ต่ออายุประมาณสักเท่าไหร่ ตอน

มีลูกค้ามาสอบถามความจริงหรืออะไรไงคะ
ลูกค้าเขาจะทราบจากที่เขาก็จะมาถามพนักงานบ้างอะไรบ้างว่า
ยังเปิดอยู่ไหมยิมยังเปิดอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาบอก
เราเปิดตามปกติลูกค้าก็มาใช้บริการตามปกตินะคะ
แต่ว่าเรื่องความเชื่อมั่นก็ใช้เวลานิดนึง
แสดงว่าการมาศาลในครั้งนี้ก็เพื่ออีกหนึ่งประเด็นคือการสร้างความเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ อยากสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเราว่า
การเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจของยิมเราเลย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องการขายเพชรนะคะต่างๆ
เรื่องการลงทุนต่างๆ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นเลย

อย่างเรื่องเงินต่างๆก็จะให้ทางศาลเป็นทางไกล่เกลี่ยแทน ไม่มันต้อง
ต้องแยกกันเรื่องการเงินกู้ต้องให้ทางนู้นฟ้องเรามา

เพราะเราอ้างว่าเรามีหลักทรัพย์ค้ำประกันคืนมอไซค
มีการชำระหนี้ไปบางส่วน แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน
เคยที่ให้ให้โชว์ให้ดูแล้ว นี่มันยังควรเหลืออยู่ไหม ค่ะ

แต่เขายังไม่เคยใช้สิทธิ์ทางกฎหมายมาฟ้องเรา

กังวลไหมคะว่าถ้าอีกทางฝ่ายเขาฟ้องเรากลับมา ไม่จ

เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาด่าพี่ที่ยิม
พี่เคยบอกให้แล้วว่าให้ไปทำกระบวนการฟ้องมาก็ได้
ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่เขาก็ไม่ฟ้องเป็นเพราะว่าอันนี้ไม่แน่ไม่ทราบ
นะคะ คือถ้าถ้าอีกฝ่ายยื่นเรื่องฟ้องก็ฟ้อง
เราก็พร้อมตลอดเวลาแล้วค่ะจริงๆแล้วเราพร้อมมาตั้งนานแล้วนะ

ค่ะ สำหรับลูกตาลชนมจิตติดหนี้ทวงหนี้ไม่จ่ายหนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันกระทบมันรู้สึกพี่ลูกตาลรู้สึกไงบ้างกับคำ รู้สึก
รู้สึกแย่มากเพราะว่าจริงแล้วการเป็นหนี้คนก็ต้องใช้
อย่างที่พี่ทำมาคือพี่ก็ใช้มาตลอดทั้งปี
ถ้าไม่ใช่ก็คือพี่คงหลบหน้าไปแล้ว
คือพี่ก็ใช้หนี้กันเป็นหนี้คนก็ต้องใช้หนี้กันนะคะ
แต่ว่าการทวงหนี้มันก็ต้องให้รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรจริยธรรมหน่อย

ไม่น่าจะทำอะไรที่มันรุนแรงขนาดนี้
ซึ่งมันทำให้เราเสื่อมเสียมากกว่าค่ะ